คุณผู้ชมต้องดูเรื่องเกี่ยวกับมาตรการในการผ่อนคลายต่างๆด้วย

สรุปวันนี้ผลจะออกมาเป็นยังไง
เพราะว่าทางสบคเองก็เตรียมนะคะ
ที่จะผ่อนคลายมาตรการต่าง
โดยเฉพาะร้านอาหารในโซนสีแดงเข้ม ครับ

เป็นการลดผลกระทบของผู้ประกอบการเอง
คุณผู้ชมจริงอยากฟังเสียงสะท้อนนะของผู้ประกอบการส่งมาบอกกันหน่อย
คือตอนนี้เขาให้ลดการนั่งกินในร้านอาหาร
คือจากเดิมสมมุติโต๊ะสี่คนลดเหลือนั่งกินได้โต๊ะละหนึ่งคน
ในมุมของร้านอาหารเผื่อคุณผู้ชมที่ชมเราอยู่ตอนนี้
บอกมาหน่อยว่ารู้สึกยังไง
บางคนบอกว่าโหถ้าเกิดขนาดนี้นี่ไม่ต้องให้กินสั่งกลับบ้านเลยดีกว่า
ตัวอย่างโต๊ะแบบนี้นะฮะโต๊ะแบบนี้คือจากเดิมที่เรานั่งกันสี่น่ะ

ดังนั้นสมมุติลองคูณไปสิสี่โต๊ะถ้าสี่ สี่ สิบหก สิบหกคน
แต่ตอนนี้คนจะเข้าไปนั่งในร้านนี้จะเข้าไปนั่งได้สี่คนสี่โต๊ะ

คือทางด้านนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกสบคก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าทางที่ประชุมของคณะกรรมการ
ก็พิจารณาหลักเกณฑ์ผ่อนคลายมาตรการต่าง

เขาก็ต้องการปรับให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
เรื่องของการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ตามโซนสีเนี่ย

บอกว่าเดี๋ยวจะกำหนดให้มันชัดเจน
ว่าจังหวัดไหนอยู่โซนสีอะไร

รวมถึงจะประกาศในวันนี้ค่ะ

แต่ว่าเบื้องต้นอย่างที่เราคุยกันเมื่อตอนต้นเนี่ยนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องที่นั่งในร้านอาหาร
แล้วก็ข้อกฎระเบียบต่าง
ที่ร้านอาหารจะต้องดำเนินการ
เพราะว่าสำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุด
และเข้มงวดหรือว่าพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยนะคะ
อนุญาตให้นั่งกินในร้านได้ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่นั่ง
ครับ ก็อย่างที่เราบอกนั่นแหละจากโต๊ะสี่คนให้นั่งได้คนเดียวทีนี้คำถามมันก็ต้องถามต่อไปถ้าเกิดว่าครอบครัวเขามากันสี่คนพ่อแม่ลูกจะยังไงต้องนั่งแยกโต๊ะกันโต๊ะละคนเหรอ
ก็อาจจะต้องปฏิบัติตามนั้นแหละนะฮะ
เพราะว่ามันเป็นพื้นที่คุมเข้มอยู่นะครับ
เมื่อวานคุณหมอทวีสินก็ หมายถึงว่ามาพูดให้เข้าใจง่ายนะ
อย่างที่บอกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในร้านมันหมายถึงอะไรบ้าง
นั่งกันได้กี่คนบ้างโต๊ะหนึ่งนั่งได้กี่คนอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็อนุญาตให้นั่งกินที่ร้านได้ไม่เกินสามทุ่ม
สั่งกลับบ้านได้ไม่เกินห้าทุ่มนะคะอันนี้คือสีแดงเข้ม
คุณผู้ชมดูช่องที่สองรองลงมาพื้นที่ควบคุมสูงสุด
ก็คือโซนสีแดงตรงนี้นั่งกินในร้านอาหารได้ไม่เกินห้าทุ่ม
แล้วก็พื้นที่ควบคุมสีส้มก็นั่งกินในร้านอาหารได้ตามปกติ
แต่ว่าทุกพื้นที่เลยยังห้ามดื่มสุรา
ยังห้ามดื่มแอลกอฮอลในร้านเหมือนเดิมนะคะ

ที่เหมือนกันบ้างก็คือให้สวมใส่หน้ากากอนามัย
เมื่อออกจากบ้านทุกครั้งเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ
ห้ามจัดกิจกรรมห้ามจัดกิจกรรมรวมตัวกัน
เหมือนกันหมดนะครับแต่ก็แบ่งระดับนะ
พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสีแดงเข้มนี่คือ
จัดกิจกรรมและรวมตัวกันมากกว่า ยี่สิบ คน
ส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดง
แล้วก็พื้นที่ควบคุมสีส้ม
ห้ามจัดกิจกรรมรวมคนมากกว่า ห้าสิบ คนนะครับ

ก็อย่างเช่นร้านอาหารสถานบริการสถาน การศึกษา

แล้วก็สารที่เสี่ยงแล้วก็กิจกรรมเสี่ยงเช่นลานกีฬาเลยนะฮะ

ก็คือสารบริการสถานบันเทิงยังคงปิดในทุกพื้นที่นะครับ
อันนี้ก็ต้องเรียนผู้ประกอบการสถานบันเทิงไว้ด้วย นะฮะ ครับ อืม ครับ อันนั้น เงื่อนไขย่อยต่างๆใช่ ค่ะแต่จริงๆพวกเงื่อนไขรายละเอียด ต่างๆพวกคลินิกต่างๆแล้วก็อะไรนะร้านนวดส ปาอะไรพวกนี้เดี๋ยวต้องรอใช่ไหม

คราวนี้เราไปดูข้อมูลจากทางด้านผู้ติดเชื้อในกรมราชธรรมกันหน่อย
เปิดเผยถึงผลการตรวจเชิงรุกผู้ต้องขังในเรือนจำกลางครองเปรม
แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ในแดนฝึกอาชีพก็คือแดนสี่เมื่อวานนี้นะคะ
พบว่ามีผู้ติดเชื้อทั้งหมด ห้าร้อยหก ราย
เจ้าหน้าที่ติดเชื้ออีกสองรายค่ะทางกรมราชธรรมนะคะ
ก็ได้ดำเนินการคัดแยกผู้ป่วยตามลักษณะอาการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ยังได้ติดต่อแจ้งญาติผู้ต้องขังที่ติดเชื้อให้ได้รับทราบเช่นกัน
ท่านบอกว่าจะดำเนินการตรวจหาเชื้อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้
ในผู้ต้องขังแดนอื่นต่อไปด้วย

คือจะมีเจ้าหน้าที่คอยดำเนินการในการแจ้งไปยังญาติผู้ต้องขังแต่ละรายเป็นการเฉพาะ
แต่มันต้องขึ้นอยู่กับความประสงค์ของผู้ต้องขังด้วยนะ
ว่ามีความต้องการจะแจ้งญาติหรือไม่
และหากญาติผู้ต้องขังรายใดที่มีความกังวลใจ
ก็สามารถติดต่อสอบถามที่เรือนจำ
เพื่อสอบถามรายละเอียดได้โดยตรง
แต่ทีนี้หลายคนก็สงสัยญาติผู้ต้องขังสงสัยบอก
ให้ไปสอบถามที่เรือนจำได้แล้วเหรอ
ก่อนหน้านั้นก็มีการห้ามเยี่ยมไง
ดังนั้นคุณผู้ชมครับเอาง่ายเลยสอบถามที่เรือนจำ
เพราะว่าทางญาติผู้ต้องขังคงจะโหลดไลน์ไว้อยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าเป็นไลน์ที่มีการพูดคุยกัน
เฉพาะเจ้าหน้าที่ของเรือนจำกับทางญาติผู้ต้องขังเท่านั้นนะครับ
แล้วก็รองอธิบดีกรมราชธรรมก็เปิดเผยออกมา
ยืนยันบอกว่ากรมราชธรรมไม่เคยปิดบังข้อมูล
ว่ามีผู้ต้องขังในเรือนจำเจ็บป่วยแค่ไหน
ก็พยายามเปิดเผยข้อมูลออกมาให้ได้มากที่สุด
นะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าของทางราชธรรมเขา
ใช่ค่ะทีนี้ดูโซนตลาดหน่อยค่ะคุณผู้ชม

ล่าสุดเนี่ยมีประกาศออกมานะคะเกี่ยวกับการปิดให้บริการ

ออกมาเขาก็มีการดำเนินการในสี่ข้อ
โดยเขาบอกนะคะบอกว่าเมื่อวานนี้
ทางตลาดได้ทราบผลการตรวจโควิด สิบเก้า
ปรากฏว่ามีคนติดเชื้อในสิบราย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เลยพื้นที่ตลาดเนี่ยนะคะ
ก็จะมีการทำการปิดรวมถึงทำให้ยอดผู้ติดเชื้อ
ถ้าเกิดว่านับนะตั้งแต่แปดถึงสิบสี่พฤษภาคม
มีรวมแล้วยี่สิบสี่ราย
ดังนั้นค่ะคุณผู้ชมเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาด
ทางตลาดยิ่งเจริญจึงปิดให้บริการ
เริ่มนะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้
คือ สิบหก พฤษภาคมช่วง หกโมงเย็น
จะปิดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
แล้วก็จะมีกำหนดเปิดตลาดคือวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
คนที่อยู่ในชุมชนหลังตลาดนี่นะคะ

อันนี้ต้องตรวจหาเชื้อเชิงรุกเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะก็เขาจะมาตรวจหาเชื้อ
วันที่ สิบหกถึงยี่สิบ พฤษภาคม
ทางตลาดเองเขาจะจัดคิวจะจัดรายชื่อเลยนะ
เพื่อให้กลุ่มเหล่านี้ค่ะได้เข้าไปตรวจเชื้อกัน
รวมถึงหลักปฏิบัติเขาบอกด้วยว่าช่วงที่ตลาดปิดให้บริการ
ผู้ค้าแรงงานข้ามชาติบุคลากรชุมชนหลังตลาดเองเนี่ย

ต้องพักอาศัยอยู่ที่บ้านเป็นการหยุดการแพร่เชื้อนั่นเอง
แล้วสำหรับใครที่เป็นลูกค้า
แล้วก็เข้ามาใช้บริการที่ตลาดตั้งแต่วันที่แปดพฤษภาคมเป็นต้นมา
อันนี้เขาบอกเลยว่าต้องเฝ้าสังเกตอาการตัวเองแล้วก็ครอบครัว

ก็ให้รีบไปพบหน่วยงานสาธารณสุขรีบไปตรวจโควิดซะนะคะครับ
ส่วนที่นนทบุรีเหมือนกันนนทบุรีน่าห่วง
ค่ะ นะฮะน่าห่วงนะครับเพราะนอกจากในชุมชนแล้ว
พื้นที่แพร่กระจายเชื้อโควิดสิบเก้า อยู่ในตลาด
ซึ่งทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี
อาคารตรงนี้คุณเป็นอาคารที่มีแรงงานต่างด้าว
ที่ทำงานในตลาดสดเทศบาลนครนนทบุรีและตลาดสดสมบัติ

ข้อมูลที่น่าตกใจเพราะการตรวจหาเชื้อเชิงรุก
พบผู้ติดเชื้อเกือบร้อยคุณ
ใช่ค่ะพบผู้ติดเชื้อถึงเก้าสิบรายจากการตรวจเชิงรุกสามร้อยยี่สิบเจ็ดรายเนี่ยนะคะ
ดังนั้นคือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอาคารจิรจิตเนี่ย
ก็เลยมีการสั่งใช้เป็นสถานที่คุมสังเกตอาการ
ครับก็ต้องกักคนที่อยู่ในอาคารนี้ให้อยู่ในห้องเลย
เข้าออกเลยนะตั้งแต่สิบสี่ก็คือตั้งแต่เมื่อวาน

ดังนั้นใครที่พักอาศัยนะคะตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคม

แล้วก็อย่างที่บอกนะพอมันน่ากังวล
เพราะว่าอาคารแห่งนี้มีแรงงานต่างด้าว

แล้วก็ตลาดสดสมบัติเนี่ยพักอาศัยอยู่เยอะ อืมนะครับ
ก็หลายพื้นที่ยังคงน่าเป็นห่วงนะฮะ ใช่ค่ะ